งานบางอาชีพเนี่ยก็เครียดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว

อย่างตำรวจอันนี้ต้องยอมรับว่างานของเขาเครียด

เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนรวมทั้งเพื่อนตำรวจด้วยกันเองด้วย
บอกว่าเอาเครียดก็เครียดนั่นแหละแต่อย่าไปเครียดมากหาเวลาผ่อนคลายบ้าง ค่ะ
อย่างเวลาจะแต่งตัวไปทำงานก็ผ่อนคลายได้ ไปดูดาบวิชัยนะฮะ
นี่ฮะอยู่ที่กาลสินฮะสพเมืองกาลสินดาบวิชัยวุฒิสารนะฮะ

เอาให้เข้ากับเสียงพินเสียงแคนหน่อยก่อนออกจากบ้านไปทำงานช่วงแต่งตัวเอาสักนิดก็ยังดี

ฟังแล้วแบบว่าอยากจะขยับตัวตาม

จะเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้บ้างก็ได้นะฮะ

แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าเปิดเสียงได้ดังมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนบ้านเดี๋ยวเพื่อนบ้านตีเอา

นี่แต่งตัวเห็นไหม โอ้โห

ตัวเข้าจังหวะกิจกรรมแต่งตัวเข้าจังหวะ